ชนแล้วหนีคุณผู้ชมครับเป็นรถตู้

คือซาเล้งของคุณตาคุณยาย
เขาก็ขี่มาของเขาดีดี

ในขณะที่เรารีบเรามักจะเจอแบบนี้

ไปเก็บแล้ว

ปฏิพูนแน่
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน

แกขับของแกมาดีไหมน่ะตายายน่ะ

ถ้ารีบพี่ต้องมาตั้งแต่เมื่อวานนะ

พอจะแซงขึ้นไปเสร็จมันมีอีแท่งเบรีเออร์กั้นใช่ปะล่ะ
พอจะแซงขวาเขาออกไปคืออาจจะคิดว่ารีบแล้วแบบตากับย่าอุชา
พอจะขึ้นขวาไปด้านมีรถสวนทางนั้นแล้วมีแบรีเออร์อีก
ก็เลยเข้าซ้ายโอ้ชนเลยดิ

เหตุการณ์นี้เห็นกันจ่ะเลย

บนถนนประหลโยธินช่วงแม่จันทร์เชียงราย

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นและน้องขวัญบอกไป นะครับ
โอ้จะแซงเขาจะแซงรถซาเล้งแซงไม่พ้น
เจอรถมาเจอแบรีเออร์กั้นเนี่ยฮะ
หลังเกิดเหตุคุณตาคุณยายได้รับบาดเจ็บนะครับ

ชาวบ้านและพลเมืองดีแถวนั้นช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล
เจ้าของคลิปโอ้โหอันนี้ต้องชื่นชม
เจ้าของคลิปที่ขับรถตามหลังมาแล้วเห็นเหตุการณ์เนี่ย
เป็นตำรวจตะเวนชายแดนนิ่งดูดายที่ไหนล่ะ
นอกจากจะพาคุณตาคุณยายไปทำแผลที่โรงพยาบาลแล้วนะ
พาไปแจ้งความด้วย พาไปแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงรายด้วย
ส่วนที่นำคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยทำไมอะเออทำไมพี่
ต้องการเรียกร้องให้คนขับรถตู้มารับผิดชอบซะ
มามอบตัวซะเป็นคดีแล้วและต้องการให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ถ้ารีบต้องเผื่อเวลาหรืออย่างที่ผมบอกให้มาตั้งแต่เมื่อวาน
พื้นฐานของคนขับรถตู้คนขับรถรับส่งนักเรียนนะครับ
ต้องขับให้ปลอดภัยนะฮะ โอ้มารับผิดชอบมารับผิดชอบตายายเขาเจ็บครับ
ถ้าท่านไม่รู้อะท่านบอกว่าเอาไม่รู้ไม่รู้ได้เพิ่งเห็นเนี่ยรีบมาเลยนะฮะ